วันนี้มาดูที่เรื่องของพิษสุราทำให้คนเมาแล้วขับรถสุดท้าย
ส่งผลให้คนอื่นต้องมาสังเวยชีวิตผู้ชายคนนี้เมาแล้วขับรถกลับบ้าน
เขาไปชนกับรถจักรยานยนต์ลากคนขี่คนซ้อนไปใต้ท้องรถ
จนเขาตายหนึ่งเจ็บหนึ่งแต่ตัวเองเนี่ยไม่รู้นะว่าผมชนเขาตอนไหน
ไม่รู้ว่าไปลากเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่คุณผู้ชมครับตีสองที่ผ่านมา
ตำรวจสพบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะฮะก็รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
นะครับแล้วเหตุการณ์นี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่ามีคนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
นะครับบาดเจ็บหนึ่งเสียชีวิตหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณถนนเศรษฐกิจ
นะฮะเส้นชนบุรีบ้านบึงนะฮะเส้นชนบุรีบ้านบึงขาเข้าจังหวัดชนบุรีครับ
นะฮะก่อนถึงโรงเรียนพาณิชย์หนองซ้ำซากนะฮะในพื้นที่หมู่หนึ่งที่หนองซ้ำซากบ้านบึงนะฮะ
ในจุดเกิดเหตุไปเจอร่างของวัยรุ่นคนหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่โอ้โหคุณผู้ชม
ศีรษะเอยแขนขาเอยผิดรูปบิดเบี้ยวไปหมดเลือดเต็มพื้นครับ
ส่วนคนเจ็บคือนายปากรอินประเสริฐอายุยี่สิบหกปีซึ่งเข้ามาด้วยกันคนนี้นี่นั่งอยู่
นะฮะคนนี้หัวแตกนะฮะรอดชีวิตมากู้ภัยก็ช่วยกันประถมพยาบาลนะฮะ
ทำแผลที่หัวก่อนแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตรวจสอบทราบว่าทั้งคนเจ็บและคนเสียชีวิตเขาขี่รถจักรยานยนต์มาตามทางของเขาอยู่ปกติ
นี่ฮะแล้วดูสิ รถกระบะคันนี้ไปชนเขาแล้วลากเขามาลากเข้ามารถก็ติด
หน้ารถอยู่แบบนั้นรถจักรยานยนต์คาอยู่แบบนั้นลากเข้าไปทั้งคนขี่คนซ้อนก็โดนลากไปด้วย
แล้วทำให้คนเขาบาดเจ็บและเสียชีวิต ตำรวจมาถึงเนี่ยนะฮะก็มาเจอสภาพแบบนี้นะฮะ
ทีนี้คนขับรถกระบะเป็นใครคนขับรถกระบะชื่อว่านายพิมรุณกังวานเลิศปัญญาอายุห้าสิบหกปี
จอดรถปุ๊บห่างจากจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเขาเขาลากรถจักรยานยนต์เนี่ยไปประมาณสองกิโลได้
อันนี้คือคนขับรถกระบะเอ๊ทำไมรถกระบะคันนี้ถึงมีสภาพแบบ
อันนี้ชาวบ้านเขาตกใจเนอะเขาก็พยายามตามแล้วให้หยุดซะ
ติดอยู่แบบนั้นสภาพเครื่องของรถจักรยานยนต์ยังติดอยู่เลย
เพราะมันโดนชนไปแล้วมันก็ลากไปแบบนั้นนะฮะ โอ้โหดูสภาพยับเยิน
พอตำรวจไปถึงโอ้โหคุณลุงคนขับกระบะก็นั่งหน้าแดงอยู่
เหมือนแบบก็เมาอะนะแกก็ยอมรับแกดื่มมาจริงแหละ
แต่ไม่รู้นะว่าไปชนตอนไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมไปลากอะไรมา
ไม่ทราบเลยนะฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกันครับ
ก็ดื่มแล้วครับสภาพแบบนี้ก็น่าจะหนักอยู่

อันนี้ก็คงต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย

อืมแล้วก็ขับรถประมาทจนทำให้คนอื่นบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
เพราะว่าเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่า
บาดเจ็บหนึ่งแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งนะครับ